ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตสังพุ่ม
สมาชิกพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดสุรินทร์ ผมขออภิปรายในหมวดนี้ของสำนักงานตำรวจ
แห่งชาติ บังเอิญนั่งเป็นรองประธานกรรมาธิการ
การตำรวจกิจการสภา เอ่อผมใช้เวลาไม่นานครับ
ท่านประธานครับผมอยากจะ มาพูดในปัญหาที่เกิดขึ้น
ถ้าท่านประธาน ได้ดูข่าวแต่ละวันเนี่ย หรือติดตามเนี่ย
ในหนังสือพิมพ์นี่มีข่าวอยู่สองฉบับหรือทีวีนี่เออไม่ใช่สองฉบับ
สองเรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกก็คือโควิด สิบเก้า
เรื่องที่สองก็คือแถว สามเหลี่ยมดินแดง ที่น้องๆเยาวชน
กับพี่น้องข้าราชการตำรวจ ได้ เขาเรียกว่าดูเสมือนเป็นคู่กรณีกัน
แต่จริงๆไม่ใช่ครับ น้องๆก็ไปเรียกร้อง
ในสิทธิที่เขาควรที่จะเรียกร้องกับอนาคตในวันข้างหน้าของเขา
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พี่น้องข้าราชการตำรวจนี่
เขาก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ ตามแต่โอกาส ตามแต่จังหวะ
ฉะนั้นความกระทบกระทั่งกันนี่ย่อมที่จะมี ถามว่าทำไมที่ผมมาพูด
แต่เรื่องงบประมาณ ถ้าท่านประธานได้มองเห็นเนี่ย
แต่ละวันเนี่ย พี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ย
ก็ต้องเอาอาวุธยุทโธปกรณ์อาจจะเป็นกระสุนยางบ้าง
แก๊สน้ำตาบ้างหรืออะไรติปตะก็แล้วแต่
น้องๆก็ใช้ประทัดยักษ์บ้าง ใช้อะไรก็เป็นเครื่องทุ่นแรงของเขา
จนทำให้เรามองว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันเป็นความน่าเห็นใจที่สุด
และที่ต้องเห็นใจไปมากกว่านี้นี่ก็คือพี่น้องชาวดินแดง
จริงๆผมเป็นผู้แทนสุรินทร์นะแต่ผมถือพี่น้องชาวดินแดงนี่
ก็มากมายในการทำมาหากินของเขาเนี่ย แล้วไหนแก๊สน้ำตาอีก
ลงไปยิงไปฉีดเนี่ย ก็สร้างความสับสนให้เขาพอสมควร แล้วท่านประธานเชื่อไหมว่าสำรวจ
สำนักงานตำรวจใช้งบประมาณสิ้นเปลืองไปโดยใช้เหตุครับ
วันหนึ่งไม่ได้น้อยนะครับท่านประธาน
ไหนงบประมาณที่ไปซื้ออุปกรณ์ ต่างๆ

ตำรวจชั้นผู้น้อยทั้งนั้นไปทำงานอยู่

ยังขาดโอกาสอะไรอีกมากมาย

ตอนยุคท่านนายก

จากจากอายุครบห้าสิบสามปี
ก็ไปอบรมในร้อยพอมีดาว

ดูแล้วมีสง่าราศีหน่อย
พอได้ร้อยโทร้อยเอกก็เกษียณ
นอกนั้นสวัสดิการแทบไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย

ที่ไม่อยากให้สิ้นเปลืองงบวันนี้นี่ก็คือว่า
วันนี้เราหลักการแก้ปัญหาตรงนี้นิดเดียว
ผมถามตำรวจว่าทำไมไม่ย้าย
ปิดบริเวณให้มันแคบขึ้นมา
แถววิภาวดีก็บอกว่าถ้าปิดถนนวิภาวดีขึ้นตอนไหนแล้วเนี่ย

วิธีการแก้ปัญหาไม่เปลืองงบด้วย

ไม่ต้องปะทะไม่ต้องด่ากัน

ตำรวจก็ไม่ต้อง มามีอะไรกับเด็ก

ลุงตู่แกก็ไม่ลาออกหรอก

จากบ้านรอหนึ่งที่พักอยู่เนี่ย
ย้ายไปอยู่ลบบุรีก็ได้ครับ

มาดูตรวจไอ้โรงงานผลิตวัคซีน

นี่วิธีการแก้ปัญหาไม่ยากเลย

ทางประธานผ่านไปยังลุงตู่นะครับ

งบประมาณวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามสี่ล้านนะครับ

ให้พี่น้องตำรวจฉีดทั่วประเทศนี่ไม่ต้องมีปัญหา
เหมือนกับที่บุรีรำที่เขาว่ากันตะกี้
ฉีดได้ทั่วประเทศเลยครับฉีดได้ทุกวัน
นะครับจังหวัดละสามล้านสามล้านสี่ล้าน
ให้กับตำรวจครอบครัวตำรวจเมียตำรวจลูกตำรวจ

ที่จะเอามายิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งทุกวัน

เพราะผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไม่มีใครลงมาพูดสักคนหนึ่ง

ก็ได้แต่ตำรวจตำรวจตำรวจ

การยุติปัญหาตรงนี้ยุติไม่ได้ครับจะอยู่อย่างนี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าลุงตู่แกจะลาออกตอนไหน

ท่านประธานผ่านไปยัง

เปลืองเอาเงินไปใช้สวัสดิการตำรวจชั้นผู้น้อย

นี่จากนี้ไปกว่าจะยุติปัญหานี่

เงินสองสามล้านสองร้อยล้าน

ผมก็เลยมานำเรียนไว้นะครับว่า
ประหยัดงบบางทีเราประหยัดได้
แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้วิธีการประหยัด
นี่เราประหยัดงบตำรวจง่ายๆเลยเอาไปทำอย่างอื่น

ถ้าจะมาประชุมทีก็ขี่คอปเตอร์มาก็ได้
นะครับก็ฝากเรียนท่านประธานไว้แค่นี้ครับ

ครับกรรมาธิการชี้แจงครับ